สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันนะคะ
ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องค่ะ
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย
ริมเชิงเขานะคะทางน้ำไหลผ่านต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
ฝนตกสะสมทุกเมื่อค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ารักษณะแบบนี้นะคะเกิดจากการที่ลมหนาวจากประเทศจีนค่ะ
ให้พาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศไทยค่ะ
นอกจากนี้มรสุมฝนประจำฤดูยังพัดสวนขึ้นมาคุณผู้ชม
ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย
ลักษณะแบบนี้แหละค่ะที่ทำให้ประเทศไทยของเรา
มีฝนตกต่อเนื่องลากยาวไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้า
ก่อนที่จะมีพายุเข้าประเทศไทยค่ะ
ขณะที่สถานการณ์ของพายุโกนเซินนะคะบริเวณประเทศเวียดนามค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้ค่ะมีแนวโน้มพัดไปบริเวณชายฝั่งของเวียดนามตอนบนค่ะ
แล้วก็จะขึ้นฝั่งบริเวณเวียดนามนะคะในช่วงวันที่ สิบสาม
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีสัปดาห์หน้าประเทศไทยของเรา
อาจจะมีฝนตกหนักจากการสลายตัวของพายุนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ
เพราะว่าที่นั่นเกิดแสงประหลาดขึ้นบนท้องฟ้าค่ะ
นี่บางคนบอกว่าโอ้โหเหมือนมนุษย์ต่างดาวลงมาเยือนโลกคุณผู้ชม
แต่ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวแต่อย่างใดนะคะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ไลท์พิลล่าค่ะคุณผู้ชม
หรือว่าแท่งแสงนั่นเองเกิดจากการสะท้อนของแสงอาทิตย์ค่ะ

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ